กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมนายประเสริฐจันทรลวงทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด
นครราชศรีมาพรรคเพื่อไทย

ผมได้รับมอบหมายจากภักดิ์เพื่อไทย

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในข้อกล่าวหา การทุจริต

ท่านประธานดังต่อไปนี้ครับ

ที่เกิดขึ้นที่องค์การคังสินค้าเป็นอย่างดี
และทราบดีว่ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
ในวงเงิน สองพัน ล้านบาท

ความเสียหายนั้นเกิดขึ้น
ปัจจุบันยังไม่สามารถติดตามเงิน
ที่อันตฐานหายไป สองพัน ล้านบาทกลับคืนมาได้
พลเอกประยุทธ์กลับทำตัวเอาหูไปนาเอาตาไปไล่
แต่ปากว่าตาขยิบ
รู้ว่านายจุลินมีส่วนเกี่ยวข้อง

เพราะเกรงว่าถ้าหากปลดนายจุลินแล้ว
สถานะในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

เพราะเกรงว่านายจุลินอาจจะถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล
จึงจำเป็นต้องปล่อยปะละเลย
ไม่ใส่ใจในการทุจริตที่เกิดขึ้น

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มีพฤติกรรม ช่อฉน
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
รู้เห็นเป็นใจกับการทุจริต
ปล่อยให้มีการทุจริตเกิดขึ้น
สาเหตุเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ทุจริตนั้นเป็นบุคคลใกล้ชิดตน
เป็นบุคคลที่ตนเองนั้นแต่งตั้งขึ้นมา
พฤติการของนายจุลินคือไม่อายัดเงิน

นายจุลินยังมีเจตนาทอดเวลา

กลุ่มผู้กระทำการทุจริต
ได้นำเงินที่ได้จากการทุจริตจำนวน สองพัน ล้านบาท

กระจายเงินไปตามบัญชีต่าง
จนไม่สามารถติดตามคืนมาได้
ซึ่งกับผมจะได้ชี้แจงเพื่อให้ท่านประธานได้ทราบต่อไป

การอภิปรายการทุจริตถุงมือยางภาคสองครั้งนี้
ผมเรียนว่าเป็นข้อมูลใหม่ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับพฤติการการฟอกเงิน
ผมจะชี้ให้ประธานได้เห็นถึงเส้นทางการเงิน
ของบริษัทกาเดียนกรอสจำกัด

ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการว่า
เงินที่ได้จากการทุจริตนั้นโอนไปให้ใคร

เวลาเท่าไรและยอดเงินโอนเท่าไรเป็นจำนวนกี่ราย

จะนำเข้าสู่การอภิปราย
ผมขออนุญาตท่านประธานได้เล่าความเดิม

ที่กับผมได้มีโอกาสได้อภิปรายในเรื่องนี้
ผมจะใช้เวลาเล็กน้อยครับท่านประธาน

เพื่อให้พี่น้องประชาชนและท่านประธานเนี่ย

สัญญาขายถุงมือยางจำนวนเจ็ดสัญญา
มูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
โดยสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จว่า
มีการสั่งซื้อถุงมือยางจากบริษัทเจ็ดแห่ง

เพื่อต้องการอ้างเหตุว่ามีออเดอร์
การสั่งซื้อเป็นจำนวนมากเป็นเหตุให้
องค์การคลังสินค้าต้องรีบจัดหาถุงมือยาง
แล้วก็ได้ไปทำสัญญากับบริษัทกาเดียนกรอฟจำกัด
โดยจัดซื้อให้กาเดียนกอล์ฟนั้น

มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ปัจจุบันผู้ขายถุงมือยางก็คือบริษัทกาเดียน
ได้รับเงินมัดจำไปแล้ว สองพัน ล้านบาท

องค์การคลังสินค้ายังไม่ได้รับมอบ ถุงมือยางแต่อย่างใด
ปัจจุบันองค์การคลังสินค้าได้ยกเลิก
การทำสัญญากับบริษัทกาเดียนกอล์ฟจำกัดแล้ว

ผมได้ยกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ

เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด

คือนายสุชาติเตจักรเสมา
ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดองค์การคลังสินค้า
อกจากนั้นยังเป็นผู้บริหารภายในองค์กร คลังสินค้าเอง

บุคคลเหล่านี้มีลักษณะเกี่ยวพันธุ์ซึ่งกันและกัน

ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนซึ่งกันและกัน
เป็นขบวนการเพื่อดำเนินการทุจริตในหน่วยงาน

จากการอภิปรายของกับผมครั้งที่ผ่านมา

เห็นได้ชัดว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นจริง
มีความเสียหายที่เกิดขึ้น
เงินที่ได้จากการทุจริต สองพัน ล้านบาท
ขณะนี้ยังติดตามเอาคืนไม่ได้
ผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริต
ยังใช้ชีวิตอย่างหรูหลา

เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า

ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

คณะกรรมการปปชได้ทำบันทึก

ที่เกี่ยวข้องตามคดีดำ

ได้แจ้งบันทึกมานะครับ

ก็เพราะหลังจากที่ผมได้ยื่นคำร้อง

ปปชได้แจ้งข้อกล่าวหา

ขณะนี้ได้ทำการไต่สวนเบื้องต้น

เห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสนับสนุนข้อกล่าวหาว่ามีมีมูลความผิดจริง
ขอเจ้าหน้าที่ไปสไลด์ที่สามนะครับ นะครับ
ผมชี้ให้ประธานเห็นนะครับว่าสิบแปดกุมภาผมได้อภิปราย
มีนายื่น หก กันยาปปชแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
สุดท้ายนั้น เป็นวันที่นายสุชาติหมดวาระการดำรงตำแหน่งนะครับ
นายจุลินทราบดีครับท่านประธาน ทราบดีว่าคณะกรรมการปปชแจ้งข้อกล่าวหากับนายสุชาติ
แต่นายจุลินกลับจงใจปล่อยให้นายสุชาติได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานองค์การคลังสินค้า
ต่อไปจนหมดวาระเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
นายจุลินไม่กล้าให้นายสุชาติ ทำบันทึก ชี้แจง ข้อเท็จจริง
ทำบันทึกชี้แจงเกี่ยวกับการ แสดงความคิดเห็นหรือรายงานยื่นต่อนายจุรินทร์ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ตามที่กฎหมายกำหนด หรือเสนอตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อนายสุชาติ ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
พฤติกรรมของนายจุรินทร์ ยังคงแต่อ้างถึงผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า
บอกว่ามีรายงานให้นายจุลิน ถึงสี่ครั้งนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นว่า
นายจุลินนั้นกลัวว่าภัยจะมาถึงตัวนะครับ
นายจุลินเคยตอบในสภาแห่งนี้ว่า ตนเองนั้นเป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์
ท่านประธานครับ ถ้าเป็นเพียงแค่บุรุษไปรษณีย์นี่ผมว่าอย่ามาเป็นรัฐมนตรีเลยครับ
ที่กล่าวคำเช่นนี้ก็เนื่องจากว่า เพื่อปฏิเสธความรับผิดชอบ
ทั้งทั้งที่นายจุลินมีหน้าที่ตามกฎหมายในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
กำกับดูแลองค์การคลังสินค้า กฎหมายให้อำนาจนายจุรินทร์
วันนี้กับผมมาทวงถามให้ ให้นายจุรินทร์ได้ตอบนะครับว่า
นายจุลินนี่เคยมีหนังสือไปยังบอร์ดองค์การคลังสินค้าหรือไม่
ในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตที่เกิดขึ้น
มีเรื่องการทำหนังสือไปให้นายสุชาติเนี่ย
ซึ่งเป็นลูกน้องตนเองนี่ได้ตอบชี้แจงอย่างไรหรือไม่
ท่านประธานครับ สิ่งที่นายจุลินเคยพูดไว้ในสภา
เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
หกสิบสาม ว่าใครก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
เกี่ยวกับการกระทำความผิดผมไม่มีเว้น
แม้แต่ประธานบอร์ด ผมจะให้ท่านประธานได้ดูสไลด์
คลิปเสียงของนายจุลินเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ

ชี้มูลวันไหน ว่าใครก็ตาม
เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ไม่มีเว้นแม้แต่ประธานบอร์ด

ชัดเจนครับท่านประธาน
ปปชได้บันทึกความผิดประธานบอร์ด
แต่นายจุลินนี่ปล่อยให้ประธานบอร์ดดำรงตำแหน่ง
ต่อไปจนหมดวาระตามกำหนดนะครับ
อย่างนี้ถือว่าโกหกกลางสภาท่านประธานที่เคารพครับ

จงใจละเว้นไม่ปลดนายสุชาติแต่อย่างใด
ปล่อยให้ดำรงตำแหน่งต่อไปอีกเป็นระยะเวลาอีกเกือบหนึ่งปี
เพื่อป้องกันไม่ให้ภัยมาถึงตัว
และหลังจากนั้นเมื่อนายสุชาติหมดวาระตามตำแหน่ง
นายจุลินยังได้แต่งตั้งนายวิชัย โภชนกิจ
เป็นอดีตอธิบดีกรมการค้าภายใน
ให้มาดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดองค์การคลังสินค้า
ผมต้องเรียนท่านประธานว่า นายวิชัยเนี่ย เป็นบุคคลที่
เคยเป็นอธิบดีสมัยนายจุลินนี่เป็นรัฐมนตรีใหม่ๆ
มีประวัตินะครับ ไม่ชอบมาพากลเรื่องหน้ากากอนามัยขาดแคลน
มีราคาแพง ประชาชนเดือดร้อนทั่วหน้า ใน

ยุคที่ หน้ากากอนามัยกล่องละหมื่นห้าพันบาทนะครับ
นอกจากนั้นนายจุรินทร์ยังได้เสนอแต่งตั้งนายเกรียงศักดิ์ ประทีปวิสรุต
เป็นผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า
ผมต้องเรียนว่านายเกียงศักดิ์นั้น
มีความสนิทสนมกับครอบครัวของนายจุลิศ ลักษณะวิสิทธิ์
ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของนายจุลินเป็นอย่างมากนะครับ

ผลจากการที่นายจุรินทร์ทราบดีว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นจริง
ในองค์การคลังสินค้าแต่ไม่ได้กระทำการใดๆเลย
ไม่ทำการอายัดเงินให้ทันกับสถานการณ์
ส่งผลให้มีความเสียหายเกิดสองเรื่องดังต่อไปนี้
เรื่องแรก ผู้กระทำผิด มีการฟอกเงินนะครับ
ซึ่งกับผมจะได้อธิบายถึงเส้นทางการเงินของผู้ ทุจริตทั้งหมดนะครับ
เรื่องที่สอง มีการสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จ
ในการออกหนังสือรับรองยอดเงินฝาก
เพื่อนำยอดเงินฝากนี้ไปจดทะเบียนที่สำนักทะเบียนหุ้นส่วนจังหวัดนครปฐม
ผมไปเรื่องที่หนึ่งก่อนครับท่านประธาน
มีการฟอกเงินจำนวน สองพัน ล้านบาทอย่างเปิดเผย

สาเหตุเพราะไม่รีบอายัดเงินในบัญชีให้ทันกับสถานการณ์ ทั้ง
ทั้งที่มีเวลาเพียงพอ ในการดำเนินการกลับไม่ทำ
ภายหลังเงินออกจากบัญชีหมดแล้ว
ขอสไลด์ที่ห้าครับ นะครับสองกันยาหกสาม บริษัทการเดียน
รับโอนเงินจากองค์การคลังสินค้า สองพัน ล้านบาทเป็นค่ามัดจำ
นะครับ สิบสี่ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐมนตรีพาณิชย์ทราบเรื่องนะครับ
ผมยังว่าทราบเรื่องช้าเหลือเกินนะครับทิ้งเวลาไว้ไว้ถึงสิบสองวันนะครับ
กันยาหกสาม ปปชมีมติอายัดบัญชี สองพัน ล้านบาท
เรียกว่า ยี่สิบเจ็ด วัน มีการปล่อยปละละเลยให้มีการปล้น
มีการฟอกเงิน นะครับ อย่างไร้ยางอาย
นายจุลินปล่อยให้ผู้ดำเนินการทุจริตฟอกเงินอย่างสะดวกสบายโดยไม่มีการยัดเงิน
การไม่อายัดเงินครั้งนี้ ส่งผลให้ผู้ทุจริตฟอกเงินกระจายเงินไปยังบุคคลต่างๆ
นิติบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับผมจะพาท่านประธานไปดูนะครับ
เส้นทางการเงิน ดังต่อไปนี้นะครับ ว่าเงิน สองพัน ล้านบาทนี่ไปเข้ากระเป๋าใคร
ในช่วงระหว่างวันที่สองกันยายน ที่องค์การคลังสินค้าโอนเงินให้บริษัทกาเดียน
ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ที่นายจุรินทร์อ้างว่าปปชมีมติอายัดเงิน สองพัน ล้านบาท
กลุ่มผู้ทุจริต เบิกเงินสด โอนเงินสด สร้างโนมินีรับเงินโอน หรือเรียกว่าบัญชีม้า
ในลักษณะปกปิด อำพาง เพื่อนำเงินและทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องจากการกระทำความผิด
ไปแบ่งพันผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ในรูปแบบกระจายเงินสด จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
ที่บริษัทกาเดียนได้รับแล้วนะครับ แล้วก็มีการโอนไปโอนมาระหว่างกาเดียนกับนายธนรัตน์
และบัญชีอื่นอื่นอีกสามบัญชี ผมขอไปบัญชีที่หนึ่งครับท่านประธาน
บัญชีที่หนึ่งถอนเป็นเงินสด ระหว่างวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
เงิน ห้าสิบหกจุดสามสาม ล้านบาท ถอนออกจากธนาคารหลายแห่งนะครับ
ท่านประธานมองดูภาพนะครับจากธนาคารไทยพาณิชย์ห้าแห่ง
ธนาคารกสิกรไทยหนึ่งแห่งนะครับ ส่วนมากอยู่ในจังหวัด นครปฐม
ก็ผมมีข้อสังเกต การถอนเงินเป็นจำนวนมากจากธนาคารเนี่ย
ปกติธนาคารเขาจะไม่สำรองเงินไว้ เป็นเงินสด ไม่ถึงสิบล้านบาท
หรือส่วนมากไม่กี่ตังค์
แต่การถอนเงินครั้งนี้จะมีการเตรียมตัวนะครับ
มีการเตรียมตัวธนาคารเหมือนเอาเงินมาคอยเลย
เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องนี้น่าจะมีการสอบสวนว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
มีใครสมคบคิด ทั้งๆที่เป็นธุรกรรมผิดปกติ
ธนาคารได้แจ้งปปงหรือเปล่านะครับตามระเบียบการถอนเงินสองล้านบาทเนี่ย
ต้องแจ้ง ต้องแจ้งปปงนะครับ
เรื่องที่สอง โอนเงินให้นิติบุคคลอย่างมีข้อพิรุธ
ยอดเงิน เก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท
มีหลายบริษัทน่าสงสัยครับขอไปสไลด์ที่แปดครับ

บางนากอทม ท่านประธานครับ
บริษัทนี้มีวัตถุประสงค์ผลิตเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับถุงมือยางเลย แต่บริษัทกาเดียนเนี่ย
โอนให้นะครับทั้งทั้งที่ไม่มีวัตถุประสงค์เลย
สภาพบริษัทอย่างนี้แหละครับ อย่าว่าแต่โอนเงินให้ห้าสิบล้านเลย
ผมว่าโอนเงินหลักพันยังยังต้องคิดหนักนะครับท่านประธาน
โอนเงินให้บริษัทจอ สไลด์ถัดไปครับ
บริษัทจอตั้งอยู่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
บริษัทจอมีวัตถุประสงค์ ในการค้ำประกันหนี้สินบุคคล
ไม่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการซื้อขายถุงมือยางเลย
บริษัทจอนี้ได้รับเงินโอนเยอะนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาท
สภาพบริษัทท่านประธานดูครับเป็นทาวน์เฮาส์
ไม่มีสภาพของการประกอบกิจการเลยนะครับ
พอเพียงพอที่จะรับเงินสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาท
บริษัทนี้เดิมมีทุนจดทะเบียนแค่ห้าล้านบาท
บริษัทวจุดปจุด ตั้งอยู่บางเขนกทม.
บริษัทนี้เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างอาคารพาณิชย์ ได้รับเงินโอนจากการทุจริต สิบหกจุดสี่สี่ ล้านบาท
สภาพบริษัท ยังเป็นอาคารพาณิชย์
บริษัทยังค้างชำระเงินภาษีอากร จากกรมสรรพากรนะครับ

ที่โอนเข้าไปเนี่ย โอนไปให้บุคคลแล้วเตรียมเบิกเป็นเงินสด
บริษัทวอ ต่อเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ภูเก็ต
บริษัทอยู่ระหว่างการฟื้นฟูกิจการ ได้รับเงินโอนจากการทุจริต
เก้าสิบเจ็ดจุดสามหก ล้านบาท ท่านประธานครับ

บริษัทที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูกิจการนี่
ยังได้รับเงินโอนเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท นะครับ
ผมเรียนท่านประธาน ที่น่าแปลกมีเรื่องหนึ่ง
ในเรื่องการโอนเงินของบริษัทกาเดียนนะครับ
คือมีการโอนเงินไปยังบริษัท อาร์ เอ็น ประเทศเกาหลีใต้ นะครับ
ยอดเงินสามร้อยหนึ่งล้านบาทนะครับ

ไม่ใช่การฟอกเงินในประเทศอย่างเดียว
แต่เป็นการฟอกเงินข้ามประเทศนะครับ

ผลเอกประยุทธ์ในฐานะรักษาการตามกฎหมายฟอกเงิน
หัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดิน
และนายจุลินจะต้องสั่งการโดยเร็ว
เพื่อติดตามเส้นทางการเงินจำนวนสามร้อยกว่าล้านบาท
ว่ามันสะพัด กลับจากประเทศ เกาหลีเนี่ย
กลับมาถึงประเทศไทยมาลงในกระเป๋าใคร
ผมสงสัยครับท่านประธาน
เงินอาจจะบินกลับมาที่กระทรวงที่ตั้งอยู่แถวสนามบินน้ำ
กระทรวงที่ติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพญา

ฟอกเงินเรื่องที่สามนะครับ
คือการโอนเงินให้บุคคลต่างอย่างมากอย่างมีข้อพิรุษ
จำนวนไม่น้อยกว่า สี่สิบ บัญชี
ทั้งๆที่บุคคลต่างๆไม่อยู่ในสถานะที่จะรับเงินได้
และมีการถอนเงินสดออกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ตามสไลด์ที่ สิบสี่ นะครับ
เข้าบัญชีบุคคลต่างไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครนายก
ระยอง กทมปทุมหลายจังหวัดมากนะครับท่านประธาน
กทมนครปฐมเป็นที่น่าสงสัยว่าบุคคลเหล่านี้

ในการอภิปรายของกับผมครั้งที่ผ่านมา
ผมยังได้พาดพิงถึงตัวละครท่านหนึ่งนะครับ
อนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ คือนายสลายุทธ์สายคำมี
หรือชื่อเล่นว่าเอี่ยว การที่นายสรายุทธนั้นทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อม
ระหว่างห้องประธานบอร์ดองค์การคลังสินค้า
ก็คือนายสุชาติ กับบิ๊กในกระทรวงพาณิชย์ครับท่านประธาน
เป็นบุคคลที่คอยอำนวยการอยู่ในวันเกิดเหตุ
ประคับประคองตั้งแต่ วันทำสัญญา การเบิกเงิน
และเป็นคนที่เกี่ยวพันกับการทุจริตนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ผมมีพยานหลักฐาน ใบเสร็จรับเงิน ว่าบุคคลดังกล่าวได้รับเงินจำนวน สิบเก้า ล้านบาท

ภายหลังที่บริษัทได้รับเงินจากองค์การคลังสินค้าเพียงแปดวัน
เป็นการตอบแทนบุญคุณให้กับนายสรายุทธ์ นะครับ
ท่านประธานครับ สไลด์ สไลด์ที่สิบห้าเนี่ย
ท่านประธานจะเห็นภาพเช็คการโอนเงินของ บริษัทการเดียน นะครับ
ของนายสรายุทธ์นะครับได้รับเงินสดสดสิบเก้าล้านบาท
เป็นค่าตอบแทนนะครับในการทำงานครั้งนี้
ซึ่งเงินเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการทุจริต
ท่านประธานครับ กับผมมีข้อสังเกต
ข้อพิรุษและข้อระแวงสงสัยชัดเจนว่า
เงินที่โอนไปนี่ไม่ได้ชำระค่าสินค้า
ไม่ได้ชำระค่าถุงมือยาง
เป็นการทำธุรกรรมที่ ผิดปกติ
เป็นการฟอกเงิน ในลักษณะให้ตัวแทนรับเงิน
และถอนเงินเพื่อนำเงินเหล่านี้ไปแบ่งปัน

หากนายจุลินมีคำสั่งอายัดเงินตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน
ความเสียหายย่อมไม่เกิดขึ้น
แต่นายจุลินกลับทอดเวลา
เจตนาทอดเวลาปล่อยให้มีการฟอกเงินกันอย่างลอยนวล
นับแต่วันที่รู้ว่ามีการทุจริต
จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลาเกือบสองปี
ปรากฏความจริงว่ามีการฟอกเงินที่ทุจริต

นำเงินไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย

กับผมได้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
การได้มานะครับ
แปลกใจที่พลเอกประยุทธ์ก็ดี
นายจุรินทร์ก็ดีเนี่ยมีหน้าที่โดยตรง และมีกฎหมายอยู่ในมือ
กลุ่มอำนาจรัฐ ถ้าจริงจังกับการปราบปรามการทุจริต
เหมือนนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา
ย่อมที่จะสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้เช่นกัน
แล้วก็ต้องรีบตามเอาเงินมา
นายจุลินเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรี
อย่ามาอ้างนะครับว่าตนเองนั้นไม่มีอำนาจหน้าที่
โยนภาระไปให้ปปช.
เพราะนอกจากการที่ผมได้อภิปรายข่าวที่แล้ว
คณะกรรมธิการการพาณิชย์สภาผู้แทนราษฎร
ยังได้มีหนังสือเรียกร้องให้ติดตามเงินคืนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
แต่เพราะนายจุลินละเว้นในการติดตามเงิน
ทำให้นายธนรัฐและบริษัทกาเดียน มีโอกาสฟอกเงินไปตอบแทน
ใครต่อใครที่ร่วมกระบวนการ นายจุรินทร์ย่อมแก้ตัวนะครับท่านประธาน
แก้ตัวว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่พฤติกรรมที่ละเว้น
ก็ถือว่าเป็นการทุจริตอย่างหนึ่ง เรื่องแรกเป็นเรื่องการฟอกเงิน
เรื่องที่สองที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธานก็คือว่า มีการโยกย้ายเงิน
เพื่อออกหนังสือรับรองเงินฝากยอดเงินฝากท่านประธานครับ
ผลเอกประยุทธ์และนายจุลินไม่ใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
ทำให้เงิน สองพัน ล้านบาท ถูกยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงสภาพ
ซุกซ่อนปกปิดอำพลาง โดยนำไปใช้เปลี่ยนแปลงการจดทะเบียนเพิ่มทุน
ของบริษัทกาเดียนจากเดิมที่มีทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท
ทำหลักฐานอันเป็นเท็จ เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น สองพันห้าร้อย ล้านบาท
มีข้อสังเกตว่าในการชำระเงินค่าหุ้นเพิ่มทุนจดทะเบียน
เป็นการชำระในรูปแบบเงินสดโดยใช้วิธีการโอน
โอนเงินหมุนเวียนผ่านธนาคารหลายธนาคาร
ให้ธนาคารเหล่านั้นได้รับรองยอดเงินฝากภายในวันเดียวกัน
หลังจากนั้นแล้วก็เอาหลักฐานที่ธนาคารแต่ละแห่ง
ออกให้นายธนรัฐ ไปยื่นขอจดทะเบียนต่อสำนักงานทะเบียน
จังหวัดนครปฐมเพื่อเพิ่มทุน
หน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่กระทรวงพาณิชย์โดยนายจุลิน
เป็นเจ้ากระทรวงอยู่ อย่าอ้างว่าไม่รู้ครับ
อย่างนี้โง่จริงหรือว่าจงใจแกล้งโง่ท่านประธานครับ
ผมจะชี้ให้ท่านประธานได้เห็นภาพว่า
บริษัทกาเดียนได้ปฏิบัติการทุจริตฉุกเฉิน
ล้านบาทวันเดียวจบนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่สไลด์ที่สิบหกครับ
เริ่มจาก เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน
เวลา เก้าจุดสองห้า น นะครับ
ไปให้ธนาคารออกหนังสือรับรอง
เงินในบัญชี แปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท นะครับ

จำกัด ธนาคารไทยพาณิชย์สาขา

โอนไป แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
ให้ธนาคารออกหนังสือรับรองเงินฝากให้

ถอนเงินออกจากธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบิ๊กซี
เข้าบัญชีตนเองที่ธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซีนครปฐม
จำนวน แปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท
พร้อมกับให้ธนาคารออกหนังสือรับรองยอดเงินฝาก

เพื่อสร้างยอดเงินในหลักฐานการรับรองยอดเงินฝาก
ให้มียอดประมาณ สองพัน ล้านบาท นะครับ
มีพฤติกรรมนำเงินหรือทรัพย์สินเกี่ยวกับการกระทำความผิดมานะครับ
จากนั้นบริษัท กาเดียนโดยนายธนรัฐได้เอาหนังสือรับรองยอดเงินฝากสามฉบับ
จดทะเบียนต่อนายทะเบียนหุ้นส่วน บริษัทจังหวัดนครปฐม

ทั้งทั้งที่ไม่มีการชำระค่าหุ้นอย่างแท้จริงนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ที่กับผมกล่าวหาพลเอกประยุทธ์
และนายจุลินว่าปล่อยให้ผู้ทุจริตกินหรูอยู่สบาย
ทำไมต้องพูดเช่นนี้ครับท่านประธาน
กับผมอยากจะบอกว่าสมัยก่อน
ก่อนที่จะมาทำสัญญากับองค์การคลังสินค้า
นายธนรัฐเนี่ย มีบ้านพักเป็นตึกเก่าอยู่ในจังหวัดนครปฐม
แต่ปัจจุบันได้ทำการตรวจสอบ
และพบว่านายธนรัฐได้เอาเงินที่ได้จากการทุจริต
ไปใช้อย่างสุรุยสุรายฟุ่มเฟือยนะครับ
ตัวอย่างเช่นนะครับ ขอสไลด์ที่สิบเจ็ดครับ

เห็นไหมครับที่ใส่บนข้อมือเนี่ยนะครับ
ยังมีศักยภาพในสังคมเพราะมีเงินครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจของกับผมในครั้งนี้
แม้จะเป็นเรื่องทุจริตเดิมที่กับผมเคยอภิปรายไว้แล้ว
ตอนนั้นมีเพียงคลิปเสียง การประชุม
คณะกรรมการบอร์ดองค์การคลังสินค้านะครับ
ที่นายสุชาตินั้นนั่งเป็นประธานในที่ประชุม
และครั้งนั้นมีการกล่าวถึงว่า
นายสุชาติได้ได้พูดในเทปว่า
รอท่านรัฐมนตรีมากดปุ่ม
ท่านประธานคงจะจำได้นะครับว่า
นี่แสดงว่านายสุชาติ นายจุลิน
ทราบเรื่องถึงการทุจริตเรื่องเงิน สองพัน ล้านบาทดี
ถึงกับกล่าวว่าคอยท่านรัฐมนตรีมากดปุ่ม
อย่าเพิ่มเพ่งพายออกไป นะครับ

ตอนนั้นผมยังไม่มีใบเสร็จไม่มีหลักฐาน
เส้นทางการเงินเพราะเป็นเวลากระชั้นชิดนะครับ
ผมเห็นว่าการทุจริต ต้องมีผู้รับผิดชอบ
วันนี้ นายจุลินนี่ปล่อยให้ มีผู้รับผิดชอบหรือแพ้แค่สาม สามราย นะครับ

เพื่อตัดตอนไม่ให้ไปถึงนายสุชาติและตัวนายจุลินเอง
วันนี้นายจุลินอย่ามาแก้ตัวในสภาว่าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับขบวนการ
โกงหรือขบวนการฟอกเงิน
ผมถือว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ถ้าก่อนวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้า
พลเอกประยุทธ์และนายจุลิน ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ไม่แค่ย้าย อดีตผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า คนเก่านะครับ
แต่ใช้อำนาจที่มีอยู่ในมือยับยั้งความเสียหายก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ
ผมเชื่อว่านายจุลิน มีประสบการณ์นะครับ
ที่พูดอย่างนี้ บอกว่าถ้าโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยมันตรวจสอบได้นะครับท่านประธาน
เขาเก็บสด กินสด สองพัน ล้าน สองพัน กิโล
วันนี้นายจุลินไม่ต้องมาทวงถามใบเสร็จกับผมนะครับ
ท่านประธานครับ วันนี้กับผมมาพร้อมกับใบเสร็จ
หลักฐานการโอนเงิน และรับโอนเงินในลักษณะการฟอกเงิน
จากบุคคลและนิติบุคคลต่างเป็นจำนวนมาก
ของเส้นทางการเงินโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยบัญชีกสิกรไทยโอนไปยังบุคคลต่างๆจำนวนยี่สิบรายการนะครับ
ภาพที่สองเป็นบัญชีของนายธนรัตน์หัดศรีเป็นกรรมการของบริษัทกาเดียน
ไปยังบุคคลต่างๆ สามสิบเก้า รายการนะครับ
ใน สามสิบเก้า รายการนี้ก็ยังมีหลายบุคคลนะครับ
ที่เป็น บุคคลที่น่าสงสัย เกี่ยวกับกระบวนการฟอกเงิน
บริษัทกาเดียน ได้โอนเงินจากธนาคารพาณิชย์
ไปเข้าบัญชีกรรมการก็คือบัญชีตัวเอง
บัญชีของนายธนรัฐนะครับ
ยอดเงินสองร้อยสามสิบห้าล้านบาท นะครับ
บริษัทกาเดียนได้โอนเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์

สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง โอนไปยังนิติบุคคลและบุคคลต่างๆท่านประธานครับ

รายการนะครับถือว่าเยอะมากนะครับการฟอกเงิน
บริษัทกาเดียนจำกัดโอนเงินจากธนาคารกสิกรไทย
เลขที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม ห้า สอง ไปยังนิติบุคคลต่างๆ เจ็ด บริษัท
อันนี้ยอดเงินเป็นจำนวนมาก เก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทท่านประธาน
บริษัทเหล่านี้ก็จะถอนเป็นเงินสดออกมาครับท่านประธาน
แล้วก็ไปไหนเนี่ย อาจจะแถวสนามบินน้ำหรือเปล่าครับท่านประธาน
ผมต้องเรียนท่านประธานนะครับว่า
การที่ผมได้เอาสิ่งเหล่านี้มาแสดงขึ้นมาเนี่ย
ว่าเงินดังกล่าวได้หายไป นายจุรินทร์คงไม่ต้องตอบสภาแห่งนี้ว่าไม่ได้รับนะครับ
ผมเชื่อว่านายจุลินก็ดีนายสุชาติก็ดี
จะต้องปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินดังกล่าวอย่างแน่นอน
ล้วนมีข้อสังเกตและนัยยะสำคัญว่า
เงินจำนวนดังกล่าวตกอยู่ในมือของผู้มีอิทธิพลทางการเมืองอย่างแน่นอน

ผมจะรวบรวมข้อมูลเส้นทางการเงินให้ท่านประธานก็ได้นะครับ

นายจุลินหรือพลเอกประยุทธ์ได้ช่วยติดตามนะครับ
เพราะว่าเกือบสองปีแล้วครับท่านประธาน
เงินยังไม่ได้กลับคืนมา
ผมขอเรียกร้องให้ปปช.
สอบสวนพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์และนายจุลินอีกครั้งหนึ่ง
เพราะนับตั้งแต่ผมได้ยื่นเรื่องต่อปปช.
เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
คณะกรรมการปปชยังไม่ได้ดำเนินคดีกับฝ่ายการเมืองเลย

พฤติกรรมต่างๆเส้นทางการเงิน
ในคดีทุจริตการจัดซื้อถุงมือยาง

พร้อมเอกสารเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ทุจริต

ในฐานะนายกรัฐมนตรี
หัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดิน
หากมีเจตนาที่จะยับยั้ง
หรือแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้มีการฟอกเงิน
จากการทุจริต หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท

พลเอกประยุทธ์มีอำนาจตามพระราชบัญญัติ
ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
พลเอกประยุทธ์เป็นประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ

พลเอกประยุทธ์สมัยที่ยึดอำนาจมา
มีการออกคำสั่งคสชเลขที่

พระราชบัญญัติปปงว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ว่า
อะไรต่างที่ทำให้เสียหายเนี่ย
จะต้องมีการแก้ไขให้รวดเร็วทันต่อสถานการณ์
อันเป็นประโยชน์ต่อการป้องกันและระงับการปราบปรามการกระทำการทุจริต

พลเอกประยุทธ์ได้ออกกฎหมาย

ระงับยับยั้งการเบิกจ่ายเงินในบัญชี สองพัน ล้านบาท
เพื่อไม่ให้มีการฟอกเงินในรูปแบบต่างได้
ระยะเวลาเกือบสองปีครับ
เงินที่ทุจริตปล่อยป่าละเลยให้ผู้ทุจริต
นำเงินไปใช้ประโยชน์ต่อตนเองในการกระทำความผิด

การละเว้นก็คือการทุจริต
พฤติกรรมที่กับผมได้กราบเรียนต่อสภาแห่งนี้
วันนี้ผมขอกล่าวหา

ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

จำนวนเงินสูงถึง สองพัน ล้านบาท

ให้มีการฟอกเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ผู้กระทำผิดให้มีความเป็นอยู่กินหรูอยู่สบาย
นโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาว่าปราบปรามการทุจริต
เป็นแค่ลมปากครับท่านประธาน
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
พฤติกรรมที่แสดงออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทอดเวลา
ให้เงิน สองพัน ล้านบาทไปอยู่ในมือผู้ทุจริต

ดำรงตำแหน่งประธานองค์การคลังสินค้าจนครบวาระ
นับแต่กับผมอภิปรายเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปี
นายสุชาติยังเป็นประธาน
นั่งหัวโต๊ะคุมสอบสวนเรื่องทุจริต สองพัน ล้านบาท
ทั้งทั้งที่ตัวเอง มีส่วนในการเกี่ยวข้อง
เสมือนให้นายสุชาติเป็นแบ็คป้องกัน
ภัยที่จะมาถึงตัวนายจุลิน
นายจุลินปล่อยป่าละเลยไม่ตรวจสอบเส้นทางการเงินที่โกงว่าตกอยู่ในมือของใคร
การดำเนินคดีทั้งแพ่งและเรียกเงินคืน
ตกไปกับตกอยู่กับแพะ
เจ้าหน้าที่ตัวเล็กสามท่านกับเงิน สองพัน ล้านบาท
แต่กลุ่มผู้ทุจริตยังกินหรูอยู่สบาย

พฤติกรรมที่ไม่กล้าแตะนายสุชาติก็เป็นหลักฐานที่สำคัญ
ที่จะบอกสภาแห่งนี้ว่า นายจุลินเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับนายสุชาติ
นายสุชาติเป็นคนใกล้ชิด นายจุลินไม่กล้าหรอกครับท่านประธาน
ที่จะดำเนินการใดกับนายสุชาติ
ทั้งทั้งที่นายจุลินเคยยืนยันต่อสภาแห่งนี้ว่าใครก็ตามเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ในเรื่องนี้เรื่องถุงมือยางไม่ไว้ไม่เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นใครแม้แต่ประธานพอร์ต
แต่เมื่อเป็นนายสุชาติแล้ว นายจุรินทร์กลับไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
ผมขอกราบเรียนต่อท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า
กับผมไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และนายจุรินทร์ปฏิบัติหน้าที่อีกต่อไป
ท่านประธานครับ กับผมอภิปรายเรื่องนี้เป็นครั้งที่สอง
คณะรัฐมนตรีทั้งคณะก็ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้
ตามหลักกฎหมายให้ถือความรับผิดชอบร่วมกัน
คณะรัฐมนตรีรู้ว่ามีการทุจริต หวังว่าอย่าได้เกรงใจพลเอกประยุทธ์และนายจุรินทร์
ให้ยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง
และกับผมขอเรียกร้องให้สภาแห่งนี้ โดยสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ได้ฟังข้อมูลในการอภิปรายของผมแล้ว ขอให้ถือว่าวาระแห่งนี้เป็นวาระการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
โดยการร่วมกันลงมติ ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
เพื่อมีให้ปฏิบัติหน้าที่อีกต่อไปขอกลับขอบคุณครับ